ถ้าจะจากระยองบ้านบ้านท่านเนี่ย จะเข้ากรุงเทพมหานครเนี่ยอ่า ครับ
ถ้าจะมาโดยรถไฟได้ไหม

จำได้ไหมนึกถึงวันที่โหวตพิธาเป็นนายกรอบแรก
แล้วพอโหวตเสร็จปั๊บมีผู้หญิงคนหนึ่ง
มีพี่ผู้หญิงร้องไห้เสียใจที่พิทายังไม่ได้เป็นนายก
แล้วบอกประมาณว่ามาจากระยองเนี่ยลำบากมากเลยนะครับ
เข้ามานั่งรถไฟทั้งสองต่อ

หรือว่าคนอยู่ทางภาคตะวันออก

ถ้ามาจากระยองเนี่ยสองต่อต่อยังไงบ้าง
คือนี่ครับเป็นคลิปที่เกิดขึ้นวันโหวตนายกนะครับ
รอบแรกคุณป้าคนนี้เสียใจร้องไห้นี่ครับ
เปิดใจกับสื่อ นะฮะ
ทำไมเห็นแก่ตัวอย่างนี้
ป้ามาจากระยองนั่งรถไฟสองต่อสุดท้ายต้องผิดหวัง
ล่าสุดครับกลุ่มกลุ่มแจ้งข่าวระยองโพสต์ตั้งคำถามว่า
คุณป้าบอกว่านั่งรถไฟสองต่อแต่นั่งรถไฟสายไหนไปกรุงเทพ
เพราะว่าไม่มีรถโดยสารขาเข้าไปกรุงเทพนะ
กลุ่มคนที่มาแสดงความคิดเห็นก็มาคอมเมนต์กันใหญ่เลย
กลุ่มแรกแจ้งว่าระยองมีรถไฟไปกรุงเทพแต่เป็นรถขนส่งสินค้า
ถ้าจะไปไปได้ดอมดอมจะนั่งไปไหมน้ำแข็งจะนั่งไปไหม
แต่มันต้องนั่งไปกับน้ำมันเตากับถ่านหิน

ส่วนอีกกลุ่มบอกว่าระยองมีรถไฟโดยสารนะขึ้นที่พลูตาหลวง
ขณะที่อีกคนบอกว่ารถไฟโดยสารเป็นสายระยองสปปลาวขึ้นที่สถานีมาบตาพุธ
คุณผู้ชมบอกมาหน่อยนะว่ามันถูกไม่ถูกยังไงนะแล้วมีไหม
ล่าสุดนักข่าวไปที่สถานีรถไฟมาพตะพุธอำเภอเมืองระยองเลยคุณผู้ชมครับ
ไปสถานีมีไหมมีนี่นี่สถานีมาบตาพุธคุณผู้ชม
แล้วเป็นรถไฟโดยสารหรือยังไง ไม่มีรถไฟโดยสารดอมเป็นรถไฟขบวนส่งสินค้าทั้งนั้น
นะครับนี่นี่ไงนี่ไงเนี่ยเป็นตู้ตู้ ตู้ ตู้ตู้แบบ นี้เออ เจ้าหน้าที่ประจำสถานียืนยันค่ะ อ๋อ เป็นตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะ
สถานีรถไฟมาบตาพุธรองรับขบวนรถไฟขนส่งสินค้าจากนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธ
ไม่มีรถไฟให้บริการแบบโดยสารนะ นะครับ แต่ในบาง กรณี ฮะ สอบถามว่ามันมีรถไฟ ค่ะจากไปกรุงเทพนะ คะ
ณีถ้ามีการขออนุญาตมาใช้บริการตู้รถไฟโดยสารเพื่อท่องเที่ยวเป็นหมู่คณะหรือ ทัศนศึกษาแต่ต้อง อ๋อ
สถานีรถไฟโดยสารที่ใกล้ที่สุดคือสถานีรถไฟพลูตาหลวงแบบที่คนเมื่อกี้ให้ข้อมูลนั่นแหละ

ในคอมเมนต์เนี่ยกล่าวบอกว่าห่างจากบ้านฉางระยองไปประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตร
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกกับนักข่าวบอกว่าคงต้องตรวจสอบไปที่คุณป้า
ว่าคุณป้าขึ้นจากสถานีไหน

ไม่เพราะว่ามันก็ห่างห้าหกโลไงถ้าเกิดอย่างที่บอก คือ
คือตอนนั้นคือคงจะเสียใจมาก
เสียใจมากแล้วอาจจะลำดับการเดินทาง ผิดพลาดไป จับต้นชน ปลายไม่ถูก
ผมพยายามช่วยแล้วนะคุณป้านะ

คนตัดคลิปนี้มาลงโซเชียลเพียบเลยจริงค่ะ